คุณผู้ชมเวลาไปงานแต่งงานคุณผู้ชมจะเห็นป้ายบอกทางไปงานแต่งงานใช่ไหม

ไม่ใช่แล้วคุณอันนี้มันป้ายหาเสียง

ป้ายหาเสียงชัดแต่ดูรูปให้ดี ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
หาเสียงอะไรจะแบบเป็นผู้สมัครสองคนมายืน

บอกว่าไปงานแต่งงานไปทางไหนค่ะ

ชาวบ้านก็คือฮากันทั้งตำบลแล้วล่ะค่ะเนี่ย
ทำเป็นแบบโอ้โหเป็นป้ายแบบใหญ่มากอะ

ซื่อสัตว์รักจริงไม่ทิ้งกันแน่นอน

นายจิรโรธชัยเพชร แล้วก็คุณกรอง นางสาวตรีวันง่วนสนนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาว แล้วทำเป็นป้ายไซส์เดียว
กับป้ายหาเสียงของนักการเมืองเลยอะแยกไม่ออกยิ่งช่วง
เริ่มติดป้ายหาเสียงแล้วแล้วนี่พักนี้ดิฉันชอบชอบ
พรรคเมียเป็นใหญ่สโลแกนก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ซื่อสัตว์รักจริงไม่ทิ้งแน่นอนแล้วก็หยอดคำหวานด้วยนะ
กลับรถแต่ไม่กลับใจเมียนั้นยืนหนึ่งคนเดียว
เลือกตั้งยังไม่รู้จะเลือกใครแต่ถ้าเรื่องหัวใจฉันเลือกเธอ
คุณผู้ชมสคริปต์ที่ที่ฉันอ่านมานี่เอาไปตั้งแคปชั่นในไอจีได้แล้วนะคะ
มีแบบเยอะมากห้าถึงหกป้ายก็จะตั้งเอาไว้ตรงทางแยกค่ะ
ย่านบ้านห้วยเจให้เห็นกันแบบเด่นเลยอะ
ใครจะมางานตรงนี้ณบ้านห้วยเจจังหวัดตรังเนี่ย
ไม่หลงทางแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเลี้ยวเข้าผิดซอยเห็นแบบนี้แล้วรู้เลย
เขาแต่งกันสองมีนาคมอ๋อนี่ไงกาเลขสองแบบนี้นะคะ
ตัวเจ้าเบ่าเนี่ยเขาก็เผยไอเดียนะทำป้ายแต่งงาน
เรียนแบบป้ายหาเสียงเพราะว่าอะไรเวลาที่ไปงานแต่งอะ
บางทีป้ายบอกทางก็จะเล็กใช่ไหมส่วนใหญ่จะทำแบบติดที่เสาไฟ
เอสี่ ขนาด เอ สี่ ขับปุ๊บหาไม่เจอปุ๊บเอาหลง
แต่พอถึงงานของคุณโก้เองเนี่ยก็อยากทำแบบใหญ่หน่อย
แล้วก็เรียนแบบการเมืองหน่อยให้มันดูแปลกแหวกไปเลย
ก็คือให้คนที่มางานเราได้

ดูให้ตลกตลกขำๆแล้วว่ามันแปลกครับ
ให้มันแปลกไปแปลกจากแปลกแนวแหวกแนวไปกับจากป้ายอื่น
ประมาณนี้ครับก็เลยคิดมาเป็นสองอย่างก็คือ
หนึ่ง อ่า ติดมุกตลกแปลก
แล้วก็สองก็คือให้คนที่มางานเราได้เห็นชัดเจน
แล้วก็ ให้ทุกคนได้จดจำ ในงานของเราว่ามีอะไรที่พิเศษบ้างที่เราเราจัดเตรียมกันมาไว้ให้สำหรับงานนี้นะครับ นี่ตั้ง
ใจนะเนี่ยเจ้าสาวนะก็เล่าให้ฟังให้นักข่าวฟัง

เจ้าบ่าวเป็นพนักงานขับรถอารมณ์ดีเลย

ฉันนี่แหละค่ะจีบเจ้าบ่าวก่อนค่ะ
ตกลงคบหากันมาสามปีแล้วก็แต่งงานกัน

มีนาคมชื่นมื้นอบอวนไปด้วยความรักนะคะ
มีญาติผู้ใหญ่มาร่วมงานมีเพื่อนมาร่วมงานทั้งคู่
ขอให้รักกันนานมีทายาทเร็วนะคะ

คุณโก้กับคุณกรองเนาะ ค่ะ